เป็นช่วงที่ดูร้ายแรงที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของหมอกควันที่จะเข้ามาในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
แน่นอนครับหนึ่งปัจจัยสำคัญที่หลายคนรอคอย

ก็คือกลุ่มฝนเหล่านี้นี่เองนะครับ
ในระยะนี้แน่นอนครับก็มีโอกาสเกิดกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าจะมาเมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยววันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
แน่นอนครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เจอกับกลุ่มหมอกหนานะครับ
ช่วงวันศุกร์ครับมีลมมีฝนพัดเข้ามาบ้างบางส่วนจึงสามารถที่จะบรรเทาสถานการณ์ได้บ้างนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับเป็นจุดต่อไปที่อาจจะต้องเตรียมรับมือทุกปีครับ
ในช่วงนี้เองจะเป็นช่วงที่มีการจุดไฟป่าหลายพื้นที่นะครับ
ควันเหล่านี้เมื่อลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าไปเจอบริเวณความกดอากาศสูงที่กดเอาไว้
จึงไม่สามารถที่จะระบายสู่จุดอื่นได้โดยเฉพาะจุดที่เป็นแอ่งกระทะนะครับ
ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของคุณภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
แน่นอนตอนนี้เนี่ยนะครับเราได้เห็นสัญญาณแล้วนะครับ
เป็นภาพที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อต้นรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่ถ่ายตัวเมืองเชียงใหม่จุดที่ปกติแล้วเนี่ยนะครับ
สามารถมองเห็นดอยสุเทพได้อย่างชัดเจน
แต่ว่าตอนนี้เองพบว่าหมอกควันครับที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว

จึงทำให้ไม่สามารถให้จะเห็นดอยสุเทพได้

การวัดปริมาณฝุ่นละอองในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้
ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มปริมาณฝุ่นละออง
ก็จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ

เกิดอะไรขึ้นฝนจะมาเมื่อไหร่ในบริเวณดังกล่าว
แน่นอนครับตอนนี้ลมหนาวออกจากเมืองไทยของเราไป

พื้นที่สีฟ้าน้ำเงินคือลมหนาวที่จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
จะเข้ามาครับปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็วกกลับไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ซึ่งการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงแบบนี้
จะสามารถทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมแรง
ดังนั้นในระยะนี้ติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ